อัปเดตสถานการณ์เรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อย
ยังคงเกาะติดอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูภาพมุมสูงน้ำท่วมกันหน่อย
แล้วก็เป็นภาพมุมสูงที่ถ่ายลงไปข้างล่าง

ปรากฏว่ารอบสนามบินน้ำท่วมหมดเลยนะครับ

ลานลงจอดยังสามารถลงจอดได้รันเวงใช้ได้
ดังนั้นเครื่องบินบินมาได้
แต่ว่าคนที่ลงจากเครื่องจะออกจากสนามบินทหารต้องช่วย ค่ะ
ทหารต้องใช้รถ ยี เอ็ม ซี การเคลื่อนย้ายผู้โดยสาร
เพื่อเดินทางไปส่งยังตัวเมือง
เพราะรถยนต์ขนาดเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะครับ
โดยกองทัพบกร่วมกับท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช
อำนวยความสะดวกในการรับส่งผู้โดยสาร
ดูสิผู้โดยสารลงเครื่องมาแล้วก็ต้องติดค้างอยู่แบบนี้
หรือใครที่ต้องเดินทางจากนครศรีธรรมราชไปจังหวัดอื่นนะฮะ
ก็ต้องขึ้นรถของทหารมาเหมือนกัน
มาเช็คอินมาขึ้นเครื่องเนี่ยนะครับ
ก็มีการรับส่งผู้โดยสารตามจุดต่าง

ชาวนครศรีนะครับหากใครจำเป็นต้องขึ้นเครื่อง
บางปูครับสี่แยกเบนจมะฮะ
ท่าวังสารากลางคูขวาง
แล้วก็จะมีรถขับวนในตัวเมือง
โดยรถทหารจะขับวนรับผู้โดยสารและก็ประชาชน
เพื่อให้รับส่งได้อย่างทั่วถึงนะครับ

ก็คือไม่มีแบบสมมุติหกโมงเย็นอะไรไม่ใช่

เพราะว่าผู้โดยสารบางคนก็ลงเครื่องมาไฟล์ดึกนะ
บางคนก็ต้องไปขึ้นเครื่องในไฟล์เช้าอะไรเนี่ยนะครับ
ผู้โดยสารที่ลงเครื่องบินสามารถขึ้นรถทหาร
บริเวณหน้าอาคารผู้โดยสารเพื่อเข้าเมืองได้เลยนะฮะ
ขณะที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับ
ซึ่งหากมีข่าวสารด่วนหรือว่ามีข่าวสารฉุกเฉิน

เราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อไปนะ
สำรวจตรวจสอบที่อำเภอช้างกลางอำเภอฉวาง แล้วก็อำเภอพิปูนหน่อยครับ
อำเภอที่ถูกน้ำท่วมได้รับผลกระทบจากมวลน้ำจากเทือกเขาหลวง
ไหลลงสู่ลำคลองสายต่างเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน
และถนนสายต่างเป็นวงกว้างนะครับ
ถนนหลายสายไม่สามารถสัญจรไปมาได้แล้ว

ขณะที่ทหารและตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะ
ก็เร่งเข้าช่วยเหลืออพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยหลายจุด

ขณะที่บางพื้นที่น้ำไม่เคยท่วมถึงขั้นรุนแรง
ท่วมสูงขนาดนี้มาก่อนนะฮะ
แต่คราวนี้คุณชาวบ้านบอก ท่วมมากท่วมหนักท่วมสูง
เอ่ยรถเอ่ยได้รับความเสียหายนะฮะ
ส่วนน้ำในอ่างเก็บน้ำคลองดินแดง
แล้วก็คลองกระทูลอำเภอพิปูนตอนนี้ล้นสปริงเวย์แล้วนะครับ
จึงได้ประสานแจ้งเตือนประชาชนท้ายน้ำท้ายอ่างเก็บน้ำ
ให้รีบเก็บของขึ้นที่สูง
แล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์การแจ้งเตือน
หน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
ส่วนหัวหน้าปพหรือว่าหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสารภัย
จังหวัดนครศรีธรรมราชสาขาพิปูน
ก็ได้ติดตามสถานการณ์น้ำนะครับ
พบว่าการประบายน้ำออกสู่ทะเลทำได้ช้า
แต่น้ำจากต้นน้ำอำเภอพิปูนลดลงบ้างแล้ว
เมื่อเทียบกับช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
รวมทั้งน้ำในทุกลำคลองระดับน้ำตอนนี้ลดลง

เนื่องจากยังมีฝนตกในพื้นที่อยู่นะครับ
ก็ยังต้องแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนอย่าได้นิ่งนอนใจ
เพื่อความไม่ประมาทขอให้ท่านเก็บสิ่งของขึ้นที่สูง
และหากต้องอพยพขอให้ท่านปฏิบัติตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งเตือนนะครับ